ไม่เจ้าชู้เธอก็

จะมาจอด จริง

ส่วนยังแบร์ดแซมแบร์ด
ส่วนยังแบร์ดแซมแบร์ด

ชายแบดอะค่ะ
ส่วนยังแบร์ดแซมแบร์ด
ส่วนยังแบร์ดแซมแบร์ด
ส่วนยังแบร์ดแซมแบร์ด

ส่วนยังแบร์ดแซมแบร์ด
ส่วนยังแบร์ดแซมแบร์ด

ส่วนยังแบร์ดแซมแบร์ด

ส่วนยังแบร์ดแซมแบร์ด
ส่งยัง

ส่วนยังแบร์ดแซมแบร์ด

ส่วนยังแบร์ดแซมแบร์ด

ส่วนยังแบร์ดแซมแบร์ด
ส่วนยังแบร์ดแซมแบร์ด
ส่วนยังแบร์ดแซมแบร์ด

ส่วนยังแบร์ดแซมแบร์ด

ส่วนยังแบร์ดแซมแบร์ด

ส่วนยังแบร์ดแซมแบร์ด
ส่วนยังแบร์ดแซมแบร์ด

ส่วนยังแบร์ดแซมแบร์ด
ครับ อ๋อก็น่าจะเริ่มจาก
คุณพ่อพอดีว่าคุณพ่อ

ตีตีหลวงพ่อ ตีพร้อมกัน

ครับตอนแรก ครับ ก็

ตรงนั้นเลยครับ คือคือ

ตรวจสอบ ผมก็จะมีกรอบ

แล้วก็ตอนนี้เนี่ย

เรียนกับครูครับ พอ

ยอดทักษะเขาอะไรเงี้ยครับก็เลย
หาครูที่ที่เก่งสอนเขาต่อ เพิ่งเพิ่ง

ข้างนอกอะค่ะ ก็จริงๆ

นี้ดูสักครั้งอยากให้เขาได้รู้สึกภูมิใจว่าเออท

โชว์แล้วมีคนชื่นชอบ

จะพอคุณครูติดต่อมาเนี่ยเรา

ว่า พออยาก สร้าง

ต่อไปเขาอาจจะต่อยอดทักษะตรงนี้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
คือตอนแรกอะหลังจากจบงานอะน้องเขาก็ยังไม่รู้ feedback จากจากในโลกโซเชียลนะคะเขา
เขาก็ดีใจแล้วที่เขาเห็นเพื่อนๆกับคุณครูอะเชียร์เขาแล้วก็ร้องตามเขาเต็มที่อย่างเงี้
เขาก็กลับมาดีใจแล้วก็คุยให้คุณแม่ฟังใหญ่
แค่นี้เขาก็ปลื้มอะค่ะ คือจริงๆอะไรก็ตามที่ลูกเราทำแล้วมีความสุขอะ
คือนอกจากเขาจะได้มีความสุขกับสิ่งที่เขาทำด้วยเขาก็จะทำสิ่งนั้นได้ดี
ด้วย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องบังคับ หรืออะไรเลย เขาจะมีความตั้งใจและมีสมาธิกับสิ่งนั้น
ซึ่งถ้าเรารู้เนี่ยแล้วเรา support เขาอะเขาจะก็จะไปได้ไกลกว่ากว่าที่เราคิดไว้อีกค่ะ
ไม่จำเป็นว่าจะต้องเรียนเก่งอย่างเดียวเพราะทุกวันนี้มันมี มีหลายช่องทางที่จะสนับสนุนความสามารถของเด็ก
คือเราเราก็ ผู้ใหญ่สมัยนี้ก็ก็น่าจะเปิดกว้างให้ลูกได้แล้วค่ะ
ก็เป็นทางเลือกในชีวิตเขาอะครับคือคือแน่นอนว่าทางวิชาการเนี่ยยังไงก็ ยังไงน้องก็ต้องเรียนอะไรแหละ
แต่ว่าในในทาง ทักษะอื่นๆเนี่ย มันก็สามารถที่จะ เอ่อ คู่ขนานไปด้วยกันได้ใช่ครับ

สามรอครูตรงนั้นตั้งแถว จะเสกอะไรให้ดีสักอย่าง